ดูกันต่อดีกว่ากับเรื่องราวดีนะคะของนางเอกคนนี้ค่ะน้องมินพิชยา
อย่างที่ทราบกันนะคะโหเธอช่วยตลอดโควิด
เอาของไปให้นู่นนั่นนี่นะคะล่าสุดปิ๊งไอเดียคุณผู้ชม
ไอเดียนี้น่ารักมากจริงค่ะเธอเปิดเป็นมินิมาตรเลย
เป็นภาพที่เธอโพสต์ลงไอจีนะคะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็ใช้ชื่อว่ามินนี่มาร์ทนี่เป็นรถแบบนี้เลยนะคะ
ซึ่งนะคะเธอตั้งใจมากค่ะเธอตั้งใจส่งของกินของใช้นะคะ
ที่จำเป็นไปให้ผู้ที่เดือดร้อนจากโควิด สิบเก้า ค่ะ
มินค่ะเธอบอกผ่านทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะคะ
ว่าเกิดไอเดียปิ๊งไอเดียนี้ขึ้นนะคะตอนไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ
ตอนนี้ก็ว่างงานกันเหมือนกันนะก็เลยใช้มาเป็นภานะในครั้งนี้ค่ะ
ส่วนสิ่งของต่างบนรถเนี่ยน้องมินบอกว่า
ส่วนหนึ่งก็มาจากเงินส่วนตัวของเธอเองนี่แหละค่ะ
แล้วก็มีส่วนที่ได้รับบริจาคมาด้วยทุกอย่างนำมารวมกันนะคะ
แล้วก็ได้รถเป็นแบบมินิมาตรแบบนี้ค่ะ
เธอบอกด้วยนะคะว่าของที่อยู่บนรถเนี่ยค่ะ
ไม่ได้เป็นของกินเท่านั้นนะคะมีของใช้ที่จำเป็นต่างนะคะ
ที่สามารถให้ผู้ที่เดือดร้อนมาเลือกช้อปปิ้งกันได้นะคะ
ใครขาดแคลนอะไรนะคะไม่ว่าจะเป็นคนชะลาก็มีแพมเพิร์ตให้ด้วยนะคะ

แล้วก็จะขับตระเวนไปแจกจ่ายแบบฟรีในชุมชน
รวมไปถึงแคมป์คนงานที่ได้รับผลกระทบจากพิษโควิด สิบเก้า ด้วยค่ะ
น้องมินบอกทิ้งท้ายไว้แบบนี้นะคะว่า
เธอตั้งใจช่วยทุกอย่างไว้ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
และก็จะทำแบบนี้เรื่อยไปนั่นเองนะคะ
เห็นภาพแบบนี้เราก็ชื่นใจเนาะ นะคะ
เพราะว่ามันมีสีสันนะเวลาขับรถไปตามที่ต่างๆเนาะ
แบบว่าคนสวยมาแจกนะคุณผู้ชมมันก็มีความสุขแล้วแหละ
เห็นแต่ไกลยังไงก็อยากจะเข้ามานะคะ